สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทยค่ะ
ตลอดระยะเวลาสองวันที่ดิฉันมีโอกาสได้ฟังเพื่อนๆได้อภิปราย
ดิฉันได้ยินคำว่าโง่ นับครั้งไม่ถ้วนค่ะ
และในฐานะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อาวุโสกว่า
ดิฉันก็ขออนุญาตรู้สึก เห็นใจค่ะ
ดิฉันคิดว่าคนโง่ไม่ผิด ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของประเทศนะคะ
แต่คนโง่ที่คิดว่าตัวเองฉลาดแถมมีอำนาจอยู่ในมือ
ในการบริหารประเทศดิฉันคิดว่าน่ากลัวที่สุดและอันตรายที่สุดค่ะ
ท่านประธานครับประเทศไทยเราผ่านวิกฤตมาน้อยใหญ่มากมาย
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็นับครั้งไม่ถ้วน
จนมาถึงวันนี้ค่ะประชาชนคนไทยทุกคน
ต่างก็รู้ซึ้งกันแล้วว่าวิกฤตใดก็ไม่หนักเกินกว่าจะรับมือ
เท่ากับวิกฤตที่มีผู้นำไม่สมประกอบทางสติปัญญา
ที่คอยตามหลอกหลอนประชาชนคนไทยมาตลอดระยะเวลากว่า แปด ปี
ทำความเดือดร้อนไปทั่วทุกสารทิศค่ะ
จากการบริหารที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ผู้นำคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ
นอกจากผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่มาพร้อมกับพักพวกคอยกัดกินบ้านเมือง
ทำลายความเสียหายอย่างประเมินมูลค่าไม่ได้
ตลอดเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่ง
พี่น้องประชาชนจะต้องอยู่อย่างอดมื้อกินมื้อ

รายได้ที่จะเอามาเลี้ยงดูชีพ

หมดช่องทางทำมาหากิน
ตกงานเป็นหนี้เป็นสิน
บ้านรถถูกยึด

แต่ที่น่าสลดใจที่สุดค่ะ
คือหลายคนยอมจำนวนให้กับความอาพับ
จบชีวิตตัวเองอย่างไม่มีทางเลือก
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะท่านประธานที่มีการรัฐประหารโดยพลเอกประยุทธ์
สถิติการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วปีที่แล้วค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ
ปีที่แล้ว ห้าพัน รายนะคะ ห้าพัน รายที่สังเวย
ซึ่งใกล้เคียงค่ะกับสถิติตอนวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพัน
ตอนนั้นเศรษฐกิจพังทั้งระบบ ดิฉันจึงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าค่ะ
ว่า เศรษฐกิจที่ย่ำแย่คือหนึ่งในสาเหตุหลักของการที่หลายๆคนเลือกที่จะจบชีวิต
และวันนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตร่วมอภิปรายตามมาตรา หนึ่ง
ต่อนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้า ทีมเศรษฐกิจ
ด้วยข้อกล่าวหาที่ว่าท่านคือสาเหตุที่ทำให้ประเทศดิ่งลงเหว
บริหารเชื่องช้าล้มเหลวทางนโยบาย
ถ่วงความเจริญทางเศรษฐกิจ
ทำให้วิกฤตกลายเป็นความหายนะ

และอนาคตที่ประเมินมูลค่าไม่ได้อย่างมากมายมหาศาล
ด้อยสติปัญญาของ
และความไร้ศักยภาพของท่านนายก

และภาคอุตสาหกรรมในทุกแขนง
ท่านล้มเหลวในการบริหารจัดการด้านการต่างประเทศ
เพราะภาพลักษณ์ของท่านคือพระเด็จการ

ที่ต่างชาติมีต่อประเทศไทย
ลดลงอย่างต่อเนื่อง

ในการเจริญความสัมพันธ์ด้านการค้า

เรามีทั้งเรื่องสงคราม
เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี

หัวใจสำคัญของเศรษฐกิจไทย

สภาวะถดถอยลดลง

ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือต่างชาติ
ตอนนี้เริ่มถอนตัว

โดยเฉพาะประเทศเวียดนาม

ท่ามกลาง สงครามระหว่าง

หลายบริษัทที่มีความประสงค์

นี่คือโอกาสในวิกฤต

ประเทศไทยไม่ใช่
ตัวเลือกของเขาอีกต่อไป

ที่ถูกกว่าประเทศไทย

โลจิสติกเพื่อการขนส่ง

ที่มีความสะดวกต่อการส่งออก
หรือรถไฟความเร็วสูง

ประเทศเพื่อนบ้านมีสิทธิ

ทางการตกลงทางการค้าสิทธิต่าง

เช่นประเทศเวียดนาม

รัฐบาลทหารเข้ามาปกครอง

ในระดับที่ค่อนข้างวิกฤต

คือความไม่แน่นอนทางการเมือง
ที่ มีการรัฐประหารอยู่

จนกลายเป็นเรื่องปกติ

ที่ทำให้การลงทุนจากต่างชาติ
มีความไม่มั่นใจ

จากผู้มีอำนาจของผู้นำประเทศไทย

เน้นคือการที่ประเทศไทยเราเนี่ย
มี ผู้นำ เผด็จการ
ที่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่ง
ในฐานะผู้นำประเทศได้อีกครั้ง

เป็นกำกับโดยรัฐธรรมนูลที่

ส่งผลทำให้ต่างชาติไม่เชื่อ
ในหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศไทย
เราเห็นเงินทุนไหลออกจากประเทศไทยกว่า สี่แสนล้านบาท
และมีแนวโน้มว่าจะมากขึ้นเรื่อยค่ะ
เราเห็นบริษัทผู้ผลิต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
หลายบริษัทค่ะตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมา
เราเห็นข่าวอยู่ตลอดว่ามีการย้ายออกนอกประเทศ
ดิฉันขอยกตัวอย่างค่ะเช่น
บริษัท พานาโซนิก ชาร์ป แคนนอน นิคอน โตชิบ้า แอลจี
ละละละและอื่นๆอีกมากมาย
ทำให้ประเทศไทยที่เคยเป็นแชมป์การส่งออกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
จะต้องเสียไปให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศเวียดนาม
นั่นหมายถึงมูลค่าเศรษฐกิจที่มหาศาล
และการจ้างงานที่หายไปอีกหลายอัตราค่ะ
เขาไปนู่นแล้วค่ะไปไปเวียดนามกันหมดแล้วค่ะ

เป็นวิกฤตความเชื่อมั่นที่ต่างชาติมองมาประเทศไทย
นับตั้งแต่วันแรกที่นายกคนนี้เข้ามานำความเสียหายมาให้ภาคอุตสาหกรรมไทย
และก็ยังมีผลอย่างต่อเนื่องไฟลามทุ่งมาจนถึงทุกวันนี้
การเข้ามาสู่ตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านการรัฐประหาร
ไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติค่ะ
ผู้นำหลาย ๆ ประเทศร่วมกันประนาม
กดดันประเทศไทยผ่านวิธีต่าง
แต่สิ่งที่ทำให้มีความเสียหาย
ทำลายเศรษฐกิจประเทศไทยมากมาจนถึงทุกวันนี้
ทันทีทันทีที่เกิดการรัฐประหาร
ทำให้ประเทศประเทศไทยเสียโอกาส
การเพิ่มมูลค่าการค้ากับสหภาพยุโรป
มากถึงหนึ่งล้านล้านบาทต่อปี
นี่คือมูลค่าที่เราควรจะได้
ถ้าเราสามารถเจรจาการค้ากับสหภาพยุโรปได้

ก็ถูกลิฟต์เหมือนกันค่ะถูกลิฟต์เหมือนกัน
ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา

แปลว่าของที่ส่งออก

จะมีราคาสูงกว่า

ทำให้ผู้บริโภคฝั่งสหภาพยุโรป
เลือกซื้อสินค้าจากประเทศอื่นมากกว่า
เพราะราคาถูกกว่า
และสินค้าที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด

คือสินค้าการเกษตร

สิ่งทอต่างเหล่านี้

แต่ทุกอย่างชะงักทันทีค่ะท่านประธาน
ตั้งแต่ที่นายกเข้ามา

การที่เรามีผู้นำเป็นผลิตการ

จากที่เคยเจรจากับเรา
ก็หันไปเจรจา

ทำให้สิทธิภาษี
ในการค้าขายส่งออกไปสภาพยุโรป

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ

เวียดนามกลายเป็นจุดมุ่งหมาย
เพื่อการค้าการลงทุน

แทนประเทศไทยไปโดยปริยายค่ะ

ไหลเข้าเวียดนามกันอย่างมากมาย
เศรษฐกิจการค้าขายการลงทุนต่าง
เขาเฟื่องฟูขึ้นมากหลายเท่า
ประเทศไทยที่เคยได้รับการลงทุนจากต่างประเทศ

เราเหลือเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หายไปไหน

เวียดนามบ้างอินโดบ้าง
นี่คือผลกระทบที่ตามมา
การลงทุนไม่เข้าไทยไม่พอค่ะ

รวมถึงบริษัทไทย
หลายๆแห่งก็แห่กันไปลงทุนเช่นเดียวกันค่ะ

เราเห็นประเทศไทยบริษัทไทย

อยู่ต่างประเทศกันคึกคักมากมาย

แต่เขาก็เลือกไปลงทุนต่างชาติ
อันนี้คนไทยนะคะนี่บริษัทไทยนะคะ
ตั้งแต่ปีหกสองเป็นต้นมา

การส่งออกเพิ่มมากขึ้น

คิดเป็นมูลค่าก็ราวๆแปดแสนล้านบาท
เขาได้เพิ่มขึ้นแปดแสนล้านบาทนะคะท่านประธาน
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นเรื่อย

การส่งออกไทยก็ยังคงมีอยู่
ยังคงไปสหภาพยุโรปอยู่

แต่เราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ท่านทราบไหมคะ

เพราะการรัฐพาหารในปีห้าเจ็ด
โดยพลเอกประยุทธ์
แสนล้านบาทที่เวียดนามได้เพิ่มไป
มันควรจะเป็นข้าวไทยค่ะ
มันควรจะเป็นผลไม้ไทย

นี่เป็นเลือดเนื้อลมหายใจของพี่น้องเกษตรกร
ที่สมควรจะได้รับ
แทนที่เขาจะสามารถทำมาหากินได้

ลูกหลานอยู่สบายขึ้น
แต่ นายกผู้นี้ก็ได้พรากโอกาสไป
ไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้เมื่อชาติที่แล้ว

ไม่หมดเวรหมดกรรมกันสักทีนะคะดิฉันไม่เข้าใจทำอะไรไว้คะ
ท่านประธานค่ะแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ้างว่าตัวเองมาจากการเลือกตั้ง ตอนนี้เลือกตั้งแล้ว
เป็นนายกมาจากการเลือกตั้งแล้ว แต่ความมั่นใจไม่ได้ตามมาค่ะ
ไม่ได้ตามมาเลยเพราะว่าท่าทีของต่างชาติ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เราจึงไม่เห็นการตกลง
การเจรจาทางการค้าใดเกิดขึ้นอีกเลยตลอดแปดปีที่ผ่านมา
แต่ประเด็นสำคัญที่ที่ฉันอยากจะพูดก็คือท่านนายกไม่เคยกลับไปแก้
หรือพยายามแก้ในสิ่งที่ตัวเองได้ก่อไว้ พลเอกประยุทธ์เลือกที่จะมองข้าม
การเจรจาทางการค้าอยู่เสมอ
ดิฉันขอ แนะนำขอวิงวอนนะคะว่า สิ่งที่ท่านจะต้องทำคืออันดับแรก
ต้องเข้าหาอียูต้องเจรจาทางการค้ากับอียูให้ได้
เพราะเขาคือคู่ค้าที่ เกือบใหญ่ที่สุดค่ะอันดับสี่ของเรา
เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราขาดเขาไปเนี่ยดุลการค้ามันจะไหลไปออกนอกประเทศเป็นอย่างมาก
ท่านต้องทำตัวให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้นะท่านไม่ต้องมาสามแกนอะไรไร้สาระ
ฉันดิฉันคิดว่ามันไม่มันไม่มีประโยชน์มาช่วยชาวนานะคะ
มาช่วยเกษตรกรดีกว่า ถ้าท่านอยากอยู่ยาว
ท่านประธานคะ อีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ กำลังรอวันตายคามือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือ
อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยค่ะ รถ อี วี หรือรถยนต์ไฟฟ้าที่เราเคยพูดคุย
เคยเห็นการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆตลอดระยะเวลาอย่างน้อย
ไม่น้อยกว่าสิบปี สิ่งที่รัฐบาลไทยคิดว่าเป็นเรื่องแห่งอนาคตมันเกิดขึ้นมานานแล้วค่ะ
ประชาชนในหลาย ๆ ประเทศเขาเริ่มใช้รถ อี วี กันแล้ว ใช้กันอย่างแพร่หลายและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
นโยบายภาครัฐที่มีทั้งแรงจูงใจเป็นทั้งข้อบังคับ
เพื่อที่จะตอบสนองกับนโยบายโลกร้อนที่ประชาคมโลกให้ความสำคัญอยู่ณขนาดนี้
รัฐบาลในหลายๆประเทศค่ะโดยเฉพาะประเทศที่เป็นผู้ผลิตยานยนต์
ได้ขยับขับเคลื่อนเพื่อเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงมานานกว่าสิบปีแล้ว
เช่นรัฐบาลจีนค่ะดิฉันขออนุญาต
ภายในปี สองพันยี่สิบห้า อีกสามปีที่จะถึงเนี่ยค่ะ
เขาประกาศเมื่อสิบปีที่แล้ว
เขาทำอะไรบ้างคะสิบปีที่ผ่านมา
เขาได้ทุ่มงบประมาณเพื่อการวิจัยเทคโนโลยีสำคัญสำคัญต่างๆ
ลงทุนเหมืองแร่ต่างๆที่จะเป็นทรัพยากรสำคัญในการผลิตแบตเตอรี่
มีนโยบายเปลี่ยนรถขนส่งสาธารณะทั้งระบบให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้า
เช่นรถบัสนะคะ
ถ้าหลายท่านเคยไปเมืองจีนสิบปีที่แล้วก็ตามค่ะ

เราไม่เห็นมอเตอร์ไซค์เราเห็นจักรยานไฟฟ้า
นี่คือสิ่งที่นโยบายภาครัฐสามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยของประชาชน
สัญญาณที่เราเห็นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะว่า
อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วคือ
บริษัทรถยนต์เทสล่าค่ะ
ออกรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรก เมื่อปี
และได้รับการตอบรับจากฝากฝั่งผู้บริโภค
อย่างล้นหลามสองปีสามปีสั่งจองยังไม่ได้เลยนะคะ
นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าตลาดยานยนต์ของทั้งโลกเนี่ย ได้เปลี่ยนไปแล้ว
ในขณะเดียวกันค่ะกลับมาที่ประเทศไทย
ตลอดแปดปีภายใต้ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ประเทศไทยในฐานะผู้ผลิตรถยนต์ท็อปสิบของโลก กลับนิ่งเฉยค่ะ
เราเคยเห็นไหมคะว่าเรามีนโยบายอะไรบ้าง
นิ่งเฉยไม่รับรู้ต่อการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีนโยบายหรือแผนยุทธศาสตร์ในการเตรียมพร้อมในการเปลี่ยนแปลง
ที่ในขณะเดียวกันภาคยานยนต์ของประเทศไทยเรากำลังตกที่นั่งลำบาก
ปีเรารู้ว่าเราจะมาเจอกับหายนะแต่เราไม่เคยขยับขยื่นอะไรเลย
ปีที่พลเอกประยุทธ์อยู่มาไม่เคยนะที่จะพูดถึง อี วี
และเป็นเพราะว่าเราไม่มีนโยบายค่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเตรียมความพร้อม
ทำให้วันนี้ประเทศไทยไม่เหมาะสมที่จะเป็นฐานการผลิตรถยนต์เพื่ออนาคตอีกต่อไป
บริษัทรถยนต์ต่างค่ะเริ่มปิดตัวออกจากประเทศไทย
เริ่มย้ายฐานออกจากประเทศไทย ไปประเทศจีนบ้าง ไปประเทศอินโดนีเซียบ้าง
เวียดนามบ้าง เพราะว่าทางนั้นเขาเตรียมตัวไว้สิบปีแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้ว
ไม่ว่าจะเรื่องเทคโนโลยีเรื่องทรัพยากรในการผลิตหรือว่าการเตรียมแรงงานที่มีทักษะ
ที่จะนำมาผลิตเป็นกำลังสำคัญในยานยนต์ไฟฟ้า
วันนี้พลเอกประยุทธ์ค่ะเพิ่งรู้ตัวว่าหายหายนะมาถึงหน้าประตูบ้านแล้ว
แต่มารู้ตัวตอนนี้ก็คงสายเกินแก้แล้วค่ะเพราะว่าประเทศอื่นๆเขาไปไกลเป็นอย่างมาก
ฝากฝั่งผู้ผลิตเขาก็วางแผนแล้วว่าเขา จะ ไปกันหมด
เหลือไว้แค่เพียงสายพานการผลิตรถยนต์สันดาบหรือว่ารถยนต์น้ำมัน นะคะ
ที่นับวันตลาดโลกเนี่ยจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ
ภายในห้าปีค่ะ คาดการณ์ว่า แรงงานภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยจะถูกลอยแพแล้วก็ตกงาน

ห้าแสนถึงหกแสนอัตรา
ผู้ประกอบการผลิตอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่นะคะกว่า สองพันห้าร้อย ราย
ก็มีความเสี่ยงที่จะต้องปิดกิจการ
ความไม่รู้ความไม่มีวิสัยความตามโลกไม่ทันของพลเอกประยุทธ์
นำมาซึ่งความย่อยยับของอุตสาหกรรมไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เราจะเคยเห็นการล่มสลายของอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศออสเตรเลียเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
แต่เราก็ไม่เคยหยิบยกบทเรียนนั้นมาเลย
เมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
รัฐบาลเพิ่งขยับอาทิตย์ที่แล้วนายกเพิ่งประกาศ
ว่าจะปั้นประเทศไทยให้เป็นฐานการผลิต
เป็นฐานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งภูมิภาค
โดยการดึงนักลงทุนให้เข้ามาตั้งโรงงานที่ประเทศไทย
แต่คำถามนั้นคือประเทศไทยช้าไปไหม
ถ้ามองจากมุมมองนักลงทุนแล้วดิฉันมองว่าเป็นไปได้ยากมากค่ะ
เพราะว่าอันดับแรก ประเทศไทยไม่มีนโยบายในการเอื้ออำนวย
สองไทยไม่มีเทคโนโลยีเพราะเราไม่เคยลงทุน
สาม เราไม่มีทรัพยากรค่ะ ทรัพยากรในการที่จะผลิตแบตเตอรี่ได้
แล้วก็มาผลิตที่ฐานประเทศไทยดิฉันว่ามองว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าณตอนนี้แร่ธาตุพวกนั้นเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
เนื่องจากว่า อุตสาหกรรมของเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องผลิตแบตเตอรี่เช่นเดียวกัน
จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ฐานการผลิตไทยจะเป็นฐานที่เหมาะสมสำหรับผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้า
ตลาดผู้บริโภคของประเทศไทยมีความเล็กเล็กกว่าประเทศจีน
เล็กกว่าประเทศอินโดนีเซียหลายเท่าตัวค่ะ
และ เราไม่เคยมีการสนับสนุนให้มีโคจรวงจรในการ ใช้รถยานยนต์ไฟฟ้าเลย
แม้กระทั่ง สถานีบรรจุแบตเตอรี่เราก็ มีน้อยมาก
เพราะฉะนั้นไม่สนับสนุน สภาพแวดล้อมในการให้ผู้ผู้บริโภคใช้รถยานยนต์ไฟฟ้า
แต่ที่สำคัญค่ะประเทศไทยไม่เคยลงทุนกับทักษะ
แรงงานทักษะที่มีความจำเป็นในการผลิตรถยนต์
จากความเห็นเหล่านี้ค่ะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำตรงกันข้ามหมด
และก็ยังคงใช้วิธีเดิมในการดึงผู้ให้มาลงทุน
ที่สำคัญตอนนี้ค่ะคือ รถตลาดรถยนต์ของไทย
กำลังถูกรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนตีตลาดอย่าง ลุกคืบ
โดยการนำเข้าแบบปลอดภาษีแถมมีส่วนลดจากรัฐบาล
นี่คือนโยบายที่เป็นหอกข้างแคร่เป็นดาบที่กลับเข้ามาแทงตัวเอง
ทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์รถสันดาปประเทศไทยที่เรามีอยู่เนี่ย
ตายขึ้นอีกไม่รู้กี่เท่าตัว
ดิฉันจึงอยากทราบว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
และเศรษฐกิจไทยกับอุตสาหกรรมไทย
เพราะความเบาปัญญาของพลเอกประยุทธ์ จะชดใช้อย่างไรถึงจะสะสม
อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเคยเป็นที่เชิดหน้าชูตา
แต่วันนี้ต้องมาตายคามือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ท่านประธานค่ะนอกจากอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย
ที่รัฐบาลไม่เคยวางแผนรองรับแล้วการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลก
อุตสาหกรรมอาหารค่ะที่ถือว่าเป็นจุดแข็งจุดเด่นของประเทศไทย

เราสามารถพลิกวิกฤตขาดแคลนอาหารของโลก
ให้เป็นโอกาสทองของภาคอุตสาหกรรมไทยได้
ถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์มีไหวพลิบและฉลาดพอ
โดยเฉพาะตอนนี้ค่ะที่มีสงครามระหว่างมหาอำนาจ
และสงครามรัสเซียยูเครน ที่เขาทะเลาะกันอยู่
เราสามารถเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ได้ค่ะ
ประเทศไทยสามารถเข้าไปทดแทนเพิ่มการส่งออกได้
แต่เป็นเพราะนายกที่ไร้ศักยภาพความเป็นผู้นำ
ไม่สามารถดันสินค้าไทยออกไปต่างประเทศได้
โดยเฉพาะโอกาสที่หายไปของ ภาคเอกชนรายเล็กรายย่อย
ที่จะมีโอกาสเข้าถึงตลาดโลก
เพราะบทบาทของพลเอกประยุทธ์จันโอชาในเวทีนานาชาตินั้น

โอกาสที่ท่านจะได้ไปเวทีนานาชาติเนี่ย
ดิฉันก็เห็นมาหลายครั้ง
แต่ดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าท่านไปแต่ละครั้งเนี่ย

ท่านมัวแต่ยืนอยู่หลังห้อง
ไม่มีอะไรกล้าไปนำเสนอ

ดิฉันขออนุญาตถามเป็นการส่วนตัว
ว่าเวลาท่านไปเจอผู้นำประเทศต่างๆเนี่ย

นี่คือความเสียหาย ของ ประเทศไทย ที่เรามีผู้นำที่ไม่สามารถ เสวนา กับเวทีนานาชาติได้
ทางการทูตเนี่ยเวลาผู้นำมีโอกาสได้เจอกันเนี่ยเขาสามารถคุยกันตกลงกันได้เลย
ตอนนั้นไม่ต้องพึ่งเอกสารจากทางราชการเหมือนที่ท่านทำอยู่ทุกวันนี้
ประเทศไทยเราเคยเป็นผู้นำของอาเซียนเคยเป็นผู้นำส่งออกด้านการเกษตรไปไกลทั่วโลก
มาวันนี้ถูกเบียดออกหมดแล้วค่ะ ผู้นำเก่งๆเนี่ยต้องสามารถออกไปเจรจากับนานาชาติได้
แล้วก็ต้องทำได้ต้องทำให้เป็นในยุคที่ประเทศไทยรุ่งเรือง
เราเคยมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เอาสินค้าการเกษตรของเราไปแลกกับอุปกรณ์ทหาร
แต่มาวันนี้ค่ะผู้นำของเราดันไปเสียค่าโง่ค่ะซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์
เพียงแค่เพราะว่าอยากเป็นมิตรแล้วก็ได้รับการยอมรับจากประเทศมหาอำนาจเท่านั้น
ที่เราได้จากผู้นำเผด็จการ
ท่านประธานคะ ในอดีต นายจุลินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีพาณิชย์
เมื่อขั้นตอนที่เป็นฝ่ายรัฐบาล
เคยวิพากษ์วิจารณ์ดูถูกดูแคลนเรื่องการสร้างรถไฟความเร็วสูง
เพื่อการค้าในการขนส่งสินค้าเกษตรไทยไปประเทศเพื่อนบ้านนั้นเนี่ย
เอามาล้อกันอย่างล้ออย่างสนุกปากเลยค่ะ
แต่หารู้ไหมว่า รถไฟความเร็วสูงนี้
จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตแล้วก็สร้างโอกาสให้พี่น้องคนไทย
ท่านเป็นคนที่ ไร้วิสัยทัศน์ค่ะอยู่แต่ในกรอบ
ปากเก่งแต่ก็ยังอวดดี
มาวันนี้ค่ะท่านกลับเป็นเสียเอง รีบกลับไปเคลมผลงาน
ทันทีในวันที่ทุเรียนไทยส่งออกทางรถไฟไปประเทศจีน
เวลาที่ท่านเอาไปสร้างภาพในวันนี้นะคะ
ท่านเอาไปแก้ไขปัญหาสินค้าแพงก่อนจะดีกว่า
เศรษฐกิจประเทศไทยค่ะเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค
เราพึ่งการค้าขายเป็นหลักเพราะฉะนั้นระบบโลจิสติกเนี่ย
ถือว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการขนส่งสัญจร
จึงมีความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง
ดิฉันขออนุญาตย้อนเวลาไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
อดีตรัฐบาลนำโดยท่านนายกยิ่งลักษณ์และอาจารย์ชัชชาติ
รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมณขนาดนั้น
เคยได้นำเสนอโครงการรถไฟความเร็วสูงวงเงินกู้สองล้านล้านบาท
เราหวังที่จะพลิกโฉมประเทศให้มีระบบขนส่งที่ทันสมัยค่ะ
สามารถช่วยลดต้นทุนในการขนส่งได้เพิ่มขีดการค้าได้
อำนวยความสะดวกสินค้าให้ผ่านชายแดนได้มากขึ้น รวมไปถึงลดลดความเหลื่อมล้ำ
และกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคต่างๆ หลายๆประเทศก็ติดตามค่ะว่า
ประเทศไทยจะเอายังไงจะลงทุนรถไฟความเร็วสูงหรือไม่
เพราะว่าถ้าใช่เขาก็จะได้รีบมาลงทุน
เพราะว่าเขามองว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคค่ะ
แต่ก็เป็นที่น่าเสียดาย ที่โครงการในวันนั้น
ถ้าวันนั้นเราได้รับการอนุมัติไม่มีการคัดค้านจาก
ตอนนั้นพักประชาธิปัตย์นะคะขออนุญาตที่เอ่ย
ถ้าท่านเห็นแก่ประชาชนในวันนั้นเห็นแก่บ้านเมือง
ไม่มัวแต่สร้างวาธกรรม ป่านนี้เราคงมีรถไฟความเร็วสูง
ได้ใช้กันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าโครงการเนี่ย

เวลาที่สูญเสียไปโอกาสที่สูญเสียไป
ประเทศไทยคนไทยจะไปไปทวงกับใครดีคะ
ปีที่อยู่มาพลเอกประยุทธ์เคยเห็นความสำคัญนี้บ้างหรือไม่
รถไฟความเร็วสูงนี้จะสามารถเปลี่ยนชีวิตพี่น้องประชาชนได้
ชาติไหนคะที่เราจะมีบุญได้ ใช้รถไฟความเร็วสูงกับเขาบ้าง
ถ้าท่านนายกบอกว่าท่านกำลังสร้างอยู่อยู่ไหนคะ
ท่านประธานเห็นรถไฟความเร็วสูงสักขบวนวิ่งกันหรือยังคะทุกวันนี้
ตอนนี้ประเทศลาวเขาคึกคักกันมากค่ะ
ส่งของไปขายกันกับเมืองจีนกันอย่างเมามันนะคะโอกาสนั้นไม่เคยมาถึงคนไทยค่ะ
เพราะว่ามันจอดอยู่ที่เวียงจันทร์นะคะมันไม่เคยมาถึงหนองคายเลย
ทุกวันนี้การค้าชายแดนไทยลาวไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไปถามชาวหนองคายดูว่าทุกวันนี้เป็นยังไง
ต้องนำเรียนว่าเงียบสงัดนะคะไปถามคนอุดรไปถามคนขอนแก่น
ทุกวันนี้โอกาสการค้าขายของพี่น้องประชาชนทั้งสามจังหวัดเนี่ย
หายไปแล้วนะคะเพราะว่าประเทศลาวเขาตั้งฐานการ วางสินค้าตั้งตลาดของเขาไว้เองเรียบร้อย
รถไฟที่ท่านเคยรับปากกับประเทศจีนไว้ วันนี้ท่านก็สร้างพอไปที
เพียงเพียงไม่กี่กิโลท่านก็ลีลายึกยักษ์
ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าท่านเกรงใจ ประเทศไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า

ดิฉันไม่ได้บอกนะคะว่าเราจะต้องเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วม
แต่ดิฉันอยากให้ท่านช่วยพิจารณา บ้างว่าถ้าเราพลาดโอกาสนี้ไป
พลาดโอกาสที่จะร่วมขบวนกับภูมิภาคนี้เนี่ย
เราจะสามารถแข่งขันได้อีกหรือไม่ในอนาคต
แม้กระทั่งจะเอาตัวรอดทุกวันนี้เนี่ย
ในภูมิภาคนี้มันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะคะทุกคนเขาพร้อม
ทุกคนเขาโหดเขาพร้อมจะช่วงชิงพื้นที่ทางเศรษฐกิจในภูมิภาค
แต่ก่อนเราเป็นประชาธิปไตยประเทศรอบข้างเรายังมีปัญหาทางการเมืองอยู่
แต่ทุกวันนี้กลับตลปัดค่ะ เรากลับไปเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
สุดท้ายนี้ค่ะท่านประธาน ทุกความล้มเหลวทุกข้อผิดพลาด
ภายใต้การบริหารงานของพลเอกคนนี้ที่ดิฉันได้กล่าวไป
เป็นเพียงเศษเซี่ยวความอัปยศของนายกประยุทธ์จันโอชา
ที่ประชาชนคนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคน
จะต้องอดทนอดกลั้นมาตลอดกว่าแปดปี
เป็นแปดปีที่มีทั้งความโกรธ มีทั้งความเกลียด
มีทั้งความแค้นความสิ้นหวัง
พี่น้องคนไทยค่ะได้แต่ภาวนาว่า
ขอให้วิบากรรมนี้ผ่านพ้นไปได้โดยเร็ว
เราไม่ได้คาดหวังนะคะว่านายกจะต้องเป็นคนที่เก่งในทุกด้าน
ไม่ต้องมาปากหวานพูดดีพูดเอาใจประชาชน
ประชาชนไม่ได้ต้องการเงินพันสองพันที่ท่านโปรยที่ท่านแจก
นั่นเป็นมูลค่าที่ ไม่เทียบเท่ากับไวน์หนึ่งขวดที่ท่านกินซะด้วยซ้ำ
เขาแค่ต้องการอาชีพค่ะอาชีพที่ยั่งยืน
สวัสดิการของรัฐที่พร้อมที่จะเข้าช่วยเขา
ในวันที่เขาตกทุกข์ได้ยาก เราอยากได้นายกที่สร้างความหวังค่ะ
เราอยากได้นายกที่เป็นที่พึ่งได้ในวันที่เรามีปัญหา
ประเทศชาติวันนี้ล่มจม แต่รัฐบาลชุดนี้ไม่เคยทิ้งกัน
ไม่เคยทิ้งพวกพ้อง ไม่เคยทิ้งพี่น้องของตัวเอง
แล้วประชาชนอยู่ตรงไหน ท่านเคยนับประชาชนเป็นเครือญาติของท่านหรือไม่คะ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย
ท่านได้รวมเราอยู่ในเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยของท่านหรือเปล่าคะ
หรือท่านนับแต่พวกที่นั่งอยู่ข้างบนนี้
คณะรัฐมนตรีที่บริหารประเทศนี้อยู่
สุดท้ายนี้ค่ะความจริง
ที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ
คนทั้งประเทศเขารู้ซึ้งกันหมดแล้วค่ะว่า
ไม่มีพวกท่านเขาก็อยู่ได้
ดิฉันไม่ได้ว่าท่านโง่นะคะต้องขอประธานอภัยเป็นอย่างสูง
แต่ท่านแค่เป็นคนรู้น้อย
ขาดวุฒิภาวะที่จะสามารถนำพาประเทศไทย
ประชาชนคนไทยให้หลุดพ้นจากวิกฤตณปัจจุบันได้
วันนี้ที่ดิฉันมาอภิปรายดิฉันแค่มาบอกกล่าวค่ะ
แต่เมื่อถึงวันเลือกตั้งดิฉันมั่นใจว่า
ประชาชนคนไทยทั้งเจ็ดสิบล้านคนจะเป็นคนมาบอกท่านเอง
ท่านประธานค่ะด้วยประการทั้งหมดนี้ที่ดิฉันได้นำเรียน
ดิฉันจึงไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและคณะให้บริหารประเทศนี้ต่อไปได้ค่ะ